สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ
พบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะ มาเริ่มกันที่กระแสข่าวนะคะ
ที่ว่าโจเซมรินโยค่ะจะเข้ามาคุมทัพปีศาจแดง
ล่าสุดค่ะสื่อในอังกฤษก็ได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อทัพนักเตะที่มูรินโญ
เตรียมที่จะเสริมทัพให้กับปีศาจแดงออกมาแล้วค่ะ
เตรียมรายชื่อผู้เล่นที่จะเสริมทัพเอาไว้แล้ว หากเข้ามาคุมทีมแทนหลุยส์ฟานกัล
ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวโค้ชชาวโปรตุเกสภายในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ
โดยรายงานก็ระบุอีกนะคะว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดง
เตรียมงบให้มูลินโยเสริมทัพในฤดูกาลหน้า
มากถึง สองร้อย ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ
ที่เคยร่วมงานกับโมรินโยสมัยอยู่ที่อินเตอร์มิลาน
ก่อนที่จะเป็นมิดฟิลตัวหลักของทีมชาติฝรั่งเศสในตอนนี้
มูรินโยเคยสนใจตั้งแต่ช่วงที่คุมอยู่เชลซีแล้วค่ะ
ส่วนนักเตะที่คาดว่าอาจจะถูกมูรินโญ่ปล่อยตัวออกจากทีมปีศาจแดงนะคะ
มาต้าค่ะที่โมรินโยมักจะไม่เลือกใช้ตอนที่อยู่ด้วยกันที่เชลซี
และก็ไม่อยู่ในแผนเช่นเดียวกันค่ะ
ชุดรองแชมป์ยูโร สองพันสิบสอง นะคะ
หลุดโผทีมชาติอิตาลีชุดลุยศึกยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศส
ส่วนรายชื่อ สามสิบ คนที่กุนซืออันโตนิโอกอนเต้ประกาศออกมานะคะ
กองหน้านะคะก็กราซิโนเปเล่แล้วก็สเตฟานเอลชาราวี

เหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ